เอาละค่ะคุณผู้ชมคะว่ากันด้วยเรื่องของลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล
มาดูเรื่องนี้กันก่อนตามความคืบหน้าให้อยู่ค่ะ
กรณีแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะถูกคนร้ายขับรถเก๋งมาแล้วก็ปาดหน้า
คนร้ายเป็นผู้ชายสองคนลงมาจากรถเก๋งถีบรถจักรยานยนต์ของแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ฉกลอตเตอรี่ไปฉกกระเป๋าไปได้ไปทั้งลอตเตอรี่ได้ไปทั้งเงินสดเป็นแสนนะ
อันนี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะคืนวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา
ตำรวจบอกว่าจะเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
แม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกว่าโอ้โหตอนนี้นะแย่มากไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปคืนยี่ปั๊ว
ลอตเตอรี่ไปรับมาจากยี่ปั๊วอีกที เป็นแสนอะแล้ว คนร้าย เออ เอาลอตเตอรี่ไปเงินก็เอาไป ครับ หมดตัวเลย อะ

เราส่งคุณพลอยสจิฤทธิสินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่ทั้งสองคนที่วันนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติม
กับพนักงานสอบสวนสพเมืองชนบุรี
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

เขาบอกว่าตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับจะขายลอตเตอรี่
ที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่อยู่ใกล้กับวัดท้องคุ้งตำบลนาป่าอำเภอเมืองชลบุรี

พอมาถึงซอยหลังเทศบาลนาป่าใหม่หมู่สองตำบลนาป่า
ขับมาปาดหน้าแบบนี้
แล้วก็มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนใส่หมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าลงมาจากรถ
ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของแม่ค้าขายลอตเตอรี่จนรถล้มลงค่ะ
จากนั้นใช้ปืนจี้บังคับคนที่นั่งซ้อนท้ายเอาแผงลอตเตอรี่ไปหนึ่งแผง
แล้วก็ชิงเอากระเป๋าสะพายไปด้วยด้านในมีเงินสดอยู่ประมาณสี่หมื่นบาท
หลังจากนั้นก็หลบหนีไป
ก่อนเกิดเหตุนะครับก็ได้สังเกตความผิดปกติบอกว่า
ทำไมรถที่ขับมาตามหลังเนี่ยขับมาช้ากว่าปกติ
แล้วดวงไฟของรถเนี่ยเป็นสีฟ้าไม่เหมือนรถคันทั่วไปนะฮะเหมือนเป็นการ